ชกมวยตั้งแต่อายุประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ขวบครับ

พ่อก็เป็นคนสอนมวยให้คนแรกครับ

ไฟต์ที่สองก็ไปต่อยอีกก็แพ้อีกครับ
ไฟต์สามก็แพ้ ไฟต์สี่ก็แพ้ครับ
ตอนแพ้ติดต่อกัน สามสี่ ไฟต์นะครับ ก็ ก็ท้อครับ
แกก็จะจะต่อยจริงไหม จะต่อยจริงหรือเปล่าจะแบบเอาจริงเอาจังหรือเปล่าถ้า
ถ้าจะต่อยจริงเนี่ยมีมีค่ายมวยอยู่แถวบ้าน
จะเอาไปฝากไว้ให้ให้ต่อยครับ
พ่อก็เอาไปฝากไว้ที่ค่ายมวยครับ
ค่ายมวยศิษย์ออดพิบูลครับเป็นค่ายมวยค่ายแรกที่ผมไปซ้อมครับ
วันแรกก็ไปเจอเพชรมรกตนะครับ เขาก็พาผมไปวิ่งครับ
ไปอยู่ที่ค่ายมวยซอยพิบูลไฟแรกก็ชนะ ก็ชนะชนะชนะมาเรื่อยๆครับ
ผมก็อยู่ตอนนั้นจนถึงอายุ สิบสี่
ทางค่ายมวยของครูออสเขาก็แบบเลิกเลิกทำมวยครับ
ผมก็เรียนจบมสามพอดีครับตอนนั้น
ก็เลยไปขอเขาให้มาอยู่ที่ที่เพชรยินดีครับ

ได้ได้ใช้สีเสื้อของเพชรยินดีแล้วก็ผมก็คิดว่าผมต้องตั้งใจครับ
ไฟล์แรก ผมจำชื่อคู่ชกไม่ได้ครับ
แต่ว่าชนะอยู่ครับ ชนะคะแนนครับ

เพราะว่าได้ประเดิมสีเสื้อด้วย
ได้ ได้มาอยู่ค่าย ที่มีมาตรฐานด้วยครับ

ผมก็ยังไม่รู้ว่ายังไม่ยังไม่เคยดูแบบจริง ๆ จังๆอะครับ
พอที่ได้ไปต่อยแล้วคือ
โอ้โหตื่นเต้นตื่นเต้นมากครับ
เป็นรายการที่ใหญ่ใหญ่มากครับ

ก็ชนะน็อกยกที่สองครับ จังหวะนี้ก็เตะซ้ายขึ้นไปปุ๊บก็ ล่วง ก็เสียงก็เฮฮึขึ้นครับ
ไฟต์ต่อมาก็เจอกับเคนนิซื่อครับ ที่ Impact เมืองทองครับ

จังหวะเขาแบบจะเข้ามาต่อยหมัดนี่ครับ

นัดที่สามก่อนชิงเจอกับนักมวยญี่ปุ่นครับ
พอไฟท์ที่สี่ ทางวันก็ติดต่อ
มาบอกว่าจะให้ชิงแชมป์ ก็ดีใจ
ก็วางแผนแต่ละยกก็ ต่อยเก็บแต้มไปเรื่อยครับ
ไม่ได้ก็อย่าเสียยกที่ห้าครับ

แล้วกรรมการเขาก็นับแต้ม ก็ดีใจครับ
ไม่เคยได้แชมป์ที่ใหญ่ใหญ่ที่ใหญ่แบบนี้มาก่อน
ก็เป็นแชมป์ที่ใหญ่ที่สุดครับในชีวิต
ก็หลังจากไฟต์นี้แล้วไฟต์นั้นแล้วนะครับ
รู้สึกภูมิใจครับที่ได้บวชทดแทนคุณพ่อแม่ครับ
ทำคุณประโยชน์ให้กับวัดด้วย
ในเวลา สิบสี่ วัน สิบห้า วัน
เสี่ยโบ๊ทก็บอกว่าป้องกันแชมป์
ต่อยกับอีเลียสเอนาฮาชิ
ก็ไม่ได้กลัวครับ ก็รู้สึกธรรมดาที่ได
ก็ต่อยไปเขาเร็วเขาเร็วกว่าเขาอะไรกว่า
ผมก็โดนโดนหมัดโดนเนี่ยเมาเนี่ย

ก็เลยรู้ว่าประสบการณ์เรายังยังไม่ยังมีไม่พอ
บทเรียนในวันนั้นก็ผมคือก็ต้องกลับมา มาซ้อม
มาดูเทปเก่าๆว่าคิกบ็อกซิ่งนี้เขาต่อยยังไง

ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะมีรีแมตช์กับอีเลียสอีกครับ
หรือว่าถ้าอีเลียสยังป้องกันแชมป์ได้อยู่
หรือว่าแชมป์เส้นนี้ไปอยู่กับใครก็ในอนาคต
ถ้าผมได้เคลื่อนไหวหรือว่าได้ทำฟอร์มขึ้นมา
ก็อยากจะชิงเส้นนี้อีกสักครั้งครับ
คือตั้งแต่เสียแชมป์วันนั้นก็ เป็นวันที่ เสียใจที่สุดแล้วครับ
ประสบการณ์เรื่องต่อยมวยครับ
ประสบการณ์ชีวิตประสบการณ์วัยเด็ก
ก็ไม่เหมือนเด็กทั่วไปครับ
เด็กทั่วไปก็จะอยู่บ้านเรียนหนังสือ

แต่ผมมาอยู่กรุงเทพตั้งแต่เด็ก
ก็มีไฟต์ต่อยถึงจะได้กลับไป
ตอนนี้อายุยี่สิบสามแล้วถ้าถ้าย้อนเวลากลับกลับกลับไปได้
ตั้งแต่วันที่พ่อเอาไปฝากค่ายมวย
ก็ไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนใจครับ
เพราะว่าผมชอบ ผมชอบ ผมชอบต่อยมวยครับ